มาดูคลิปเหตุการณ์ประทึกกล้องวงจรปิดของบนท้องถนน

รถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
เขาไปรับลูกเหล็กขนาดใหญ่
เพื่อจะข้ามจังหวัดไปส่งอีกจังหวัดหนึ่งนะฮะ
จากระยองนะครับจะไปส่งที่สมุทรปราการ
แต่มาเกิดเหตุบนท้องถนนเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
ลูกเหล็กมันหลุดออกจากรถ

เกือบจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กัน

นี่นี่นี่มันมาแล้วมันมาแล้ว

รถกระบะขาวเนี่ยเห็นนะใช่ไหม
น่าจะเห็นนะเลยขับมาหรือว่าบังเอิญ

ก็ดูสิคุณดูดูจังหวะนี้
เขาจอดอยู่แสดงว่าเขาเห็นค่ะเขาก็เลยเลี้ยวเลี้ยวหนี
นี่ฮะนี่ฮะกลิ้งมาฮะกลิ้งมาฮะ

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านอะไหล่ยนต์แห่งหนึ่งนะครับ

ใกล้จุดกลับรถหน้าห้างโลตัสสาขานิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
บันทึกภาพขณะที่ลูกเหล็กขนาดใหญ่เนี่ย
ลนลงมาจากรถพ่วง๒๒ล้อ
แล้วก็กลิ้งกลุกไปตามพื้นถนน

แล้วก็หมุนกลิ้งไปชนเสาไฟฟ้าส่องสว่าง

ตำรวจภูทรนิคมพัฒนาก็เร่งไปตรวจสอบ

กีดขวางการจราจรของอีกฝั่งถนนด้วยนะครับ

ไปรับลูกเหล็กมาจากโรงงานแถวนิคมอุตสาหกรรมโรจนะ

เพื่อจะนำไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดสมุทรปราการ

ซึ่งเป็นช่วงทางลงเนินหน้าห้างโลตัส
มีรถออกมาจากด้านข้าง
รถพ่วงใหญ่จึงต้องเหยียบเบรก

พุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปอีกฝั่ง
และทำให้ลูกเหล็กที่มีน้ำหนักประมาณ

สายที่รัดลูกเหล็กมันรับน้ำหนักไม่ไหว

ลูกเหล็กก็เลยกลิ้งตกลงไปตามท้องถนนแบบนี้
แล้วก็หมุนคว้างไปชนเสาไฟฟ้า
แล้วก็ไปหยุดก่อนที่จะถึงซุ้มกาแฟ

เหตุนี้ก็สร้างความตื่นตระหนกตกใจ
แก่แม่ค้ากาแฟที่กำลังให้บริการอยู่
ลูกค้าก็วิ่งหนีตะเลิศเลยนะฮะ
แล้วก็โชคดีว่าเหตุการณ์นี้

ตอนนี้ตำรวจเชิญตัวคนขับรถพ่วงไป

แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
โดยเฉพาะเรื่องของการที่จะมัดจะรัดสิ่งของต่างที่บรรทุกไว้